เทียบเรือแหลมบารีไฮนะครับที่พัทยาใต้ชนบุรีเนี่ย

ตีกันเพราะว่าแย่งลูกค้าเสนอราคาตัดหน้ากันเลย
อย่าใช้อาวุธอย่าใช้อาวุธ

พอแล้ว

อย่าให้มีใครมีใครมีใคร

โอ้โหวุ่นวายมากครับ
มีทั้งเสียงคนเข้าไปห้าม

มีคนถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเต็มไปหมดเลยครับ
ยกพวกตะลุมบอลกันครับคุณผู้ชม

ใครจะไปเกาะล้านก็มักจะมาต่อเรือ

จังหวัดชนบุรีครับมีคนเจ็บหลายคน

ทั้งคนไทยและต่างชาติตกใจกันไปหมดเลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ

ตำรวจเนี่ยคุมตัวฝ่ายคู่กรณีได้สองคน
เชิญสองฝ่ายไปที่โรงพักไปคุยกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในบอยอายุ สามสิบแปด ปีครับบอยเนี่ยเป็นในฝั่งของคนเจ็บนะฮะ หนึ่งในฝั่งของคนเจ็บที่มีกันสี่คน

ทะเลาะกับกลุ่มเด็กเชียร์ลูกค้าลงเรือ

พูดจาแขวะกันหาเรื่องกันมาตลอด

แต่ปัญหาส่วนตัว

ปัญหาส่วนตัวไม่ถูกกัน
เป็นเรื่องการพูดจาไม่ดีใส่กัน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์บานปลาย

มาตลอด ยุบหนอพองหนอไม่ตอบโต้หนอ ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มาจากการตัดราคากัน
ส่วนอีกเต็นต์หนึ่งเต็นต์เจ๊เก๋ลูกศรสีเหลือง
ที่บอกว่ามันมาจากเรื่องของการตัดราคากัน
ช่วงหลังแข่งตัดราคากันราคาลดลงมาเหลือ สองร้อยห้า
พอไปเสนอลูกค้า สองร้อยห้าสิบ เชิญขึ้นเรือลำนี้ได้เลย
อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝ่ายของในบอยมาเสนอตัดหน้า
ลดราคาดำลงไปเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหัว

แถมเต็นต์นี่ก็ใกล้กันแบบเอาจริงพูดพูดเฉยคนก็ได้ยินนะคะ
ใช่ครับแล้วก็พูดจาแขวะใส่กันเป็นประจำ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องราวบานปลายมาขนาดนี้
นึกว่าคุยเคลียร์จบกันไปแล้วด้วยฮะ หาทุกวันด่ากันทุกวันเขาจะด่าเรานะ
เราเนี่ยนั่งอยู่ที่เต็นท์ทุกวันเขาก็จะแขวะเราทุกวันลูกน้องเราเดิน
ผ่านเนี่ยสมมุติเราขายไปร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบเจ้านี้ขายร้อยห้าสิบ ตัดเลยมึงตัดได้เลยสั่งลูกน้องตัวเองว่าตัดได้เลยขายร้อยห้าสิบเลย ถามว่าคนไหนจะไม่ทะเลาะกัน

แต่มันครั้งมันเหลืออดแล้วอะเข้าใจป่ะแบบมันเยอะอะ

ก่อนน่าจะเกิดเหตุการณ์ยกพวกรุมตีกันเนี่ย

แต่อาจจะคุยกันตกลงกันไม่ได้ครับ

ฝั่งของเจ๊แอม

เจ๊เก๋พาลูกน้อง สี่ถึงห้า คนเดินมา

ก่อนหน้านั้นลูกน้องของเจ๊แอม
เคยถูกลูกน้องฝ่ายเจ๊เก๋
ทำร้ายจนต้องไปแจ้งตำรวจแล้ว

ก็เกิดเหตุรุมทำร้ายในครั้งนี้ครับ
นี่ฮะ มาต่อยกันตรงนี้

ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับใครนะฮะ

ต่างบอกว่าฉันมีหลักฐานสำคัญฉันยืนยันได้

และเรื่องการตัดราคาค่าตัวเรือ
เดี๋ยวจะเชิญมาพูดคุยกันเจรจากันที่โรงพัก

ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ